นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารู้สึกพอใจและมีความสุขที่ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
พร้อมระบุว่าประชาชนนั้นก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตร
ตามแนวทางแก้ไขภัยแรงของรัฐบาลค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดชัยนาท
เพื่อติดตามดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแรงแปดมาตรการของรัฐบาล
เช่นมาตรการส่งเสริมความรู้และการสนับสนุนปัจจัยการผลิต
มาตรการชะลอหรือขยายระยะเวลาชำระหนี้
มาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ
โดยนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมนิทัศกาลต่าง
ชิมอาหารของชาวบ้านที่ได้จัดเตรียมไว้
และพูดหยอกล้อกับชาวบ้านว่า
ทีมรักษาความปลอดภัยเป็นห่วงว่าท้องเสีย
แต่เพื่อประชาชนตนเองยอมตาย
โดยมีประชาชนมาต้อนรับอย่างคับข้าง
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นเวทีปราศัย

อยากให้เกษตรกรทั่วประเทศปรับตัวกับสถานการณ์
และอย่านึกถึงแต่ตัวเองเพียงอย่างเดียว

จะได้ความร่วมมือกลับมา
อีกทั้งต้องเดินหน้าในรูปแบบโครงการประชารัฐ

เช่นกระทรวงมหาดไทยไปดูเรื่องที่ดินทำกิน
และกระทรวงเกษตรหันไปหาพันธุ์พืช
และวิธีการที่ใช้พืชการปลูกพืชน้ำน้อย
แต่ทั้งนี้ด้วยภาวะปัจจัยหลายอย่าง

ความเข้มแข็งของเรานั้นอยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับ
วันนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมประชารัฐข้างบน
เดี๋ยวจะมีทีมข้างล่างคือนั่งข้างล่างเนี่ย

ถ้าข้างบนทำข้างล่างไม่ทำไปไม่ได้
ว่าในภาพของเศรษฐกิจนะ

จากนั้นก็จะเป็นมหาดไทยมั้งนะ
เจ้าของดูแลพื้นที่ดูแลประชาชน

นะกำลังแก้ปัญหามาหัวเป็นน็อตอยู่เนี่ยสอง

ท้ายสุดนี่คือกระทรวงทรัพย์
จะแก้ปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องป่าเรื่อง

เป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำด้วยผมเป็นประธานด้วย
จะต้องแก้ทั้งน้ำทั้งที่ดินทั้งต่างเยอะแยะหมด
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่วนกลาง
และคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหรือกรอ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง
เพื่อหารือถึงการบริหารจัดการภัยแรงในพื้นที่กลุ่มจังหวัด
และรับทราบความคืบหน้าการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนผู้มีรายได้น้อย
และการกระตุ้นการลงทุนขนาดเล็กของรัฐบาลเช่นกองทุนหมู่บ้าน
และมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลละ ห้า ล้านบาท
ก่อนจะเดินทางไปยังจังหวัดชายนาฏเพื่อตรวจเยี่ยมโครงการฟื้นฟูสระเก็บน้ำ

คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติม
ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ